ซึ่งทำให้เกมนัดนี้นะครับสร้างสถิติเป็นแมตช์ที่มีการทำประตู ต่อนัดสูงที่สุดของประวัติศาสตร์การแข่งขันไทยลีกด้วยนะครับ

ซึ่งนัดนั้นมียอดรวม สิบ ประตูนะครับ
นอกจากนี้เมืองทองยังทำลายสถิติ
การทำประตูเกมในบ้านสูงสุดในไทยลีก
ด้วยการทำประตูเกมเดียวถึง แปด ลูก
ทำลายสถิติปีที่แล้วที่พวกเขาเอาชนะราชนาวีไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์
และยังเป็นการทำประตูต่อนัดสูงสุด
สรุปตารางคะแนนหลังจากจบเล็กแรกนะครับ
เมืองทองเป็นแชมป์เล็กแรกมี สี่สิบห้า คะแนน
ตามด้วยแบงคอกนะครับมี สี่สิบสาม คะแนน
โดยเกมเล็กสองก็จะกลับมากันเตะกันในสุดสัปดาห์นี้ทันทีครับ